คุณผู้ชมคะเชื่อว่าหลายคนมีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาในเรื่องของพญานาคาราชหรือว่าพญานาคเนาะ
เพราะว่าศิลปินดาราหรือว่าประชาชนธรรมดาเนี่ยเขาก็มองว่าพญานาคเนี่ยเป็นเป็นเหมือนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์
เป็นสัตว์ในตำนานมาคอยให้โชคให้ลาบต่างนานา
หนึ่งในนั้นค่ะคุณไม้พิรมพรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่หลายคนรู้จักกันดี
เขาก็ค่อนข้างที่จะศรัทธาแล้วก็เชื่อถือในเรื่องของพญานาคเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีการทำพิธีบวงสรวงรูปปั้นพญานาค เจ้าปู่ขุนแก้วศรีสุโธนาคราชและแม่ย่านาคีปทุมมาเทวี
ในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อที่บ้านดอนแตงตำบลนาข่าอำเภอเมืองอุดรธานี ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตรงนี้เนี่ยมีสารเจ้าปู่อยู่เนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ในพิธีเนี่ยเขาก็มีการปั้นรูปพญานาคบวงสวงตามความเชื่อ
นายพรพิรมพินทปกังหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของไม้พิรมพรเนี่ย
เขาโชว์ภาพนี้ให้คุณผู้ชมเดี๋ยวซูมให้ดูซูมให้คุณผู้ชมดูชัดเลยว่า
เขาบอกว่านี่คือภาพถ่ายติดพญานาคเห็นไหมคะที่เราวงไว้
คือมันเป็นลำแสงประหลาดอยู่ข้างองค์เจ้าปู่ขุนแก้ว
โดยบอกว่าภาพนี้นายสุภเสศสิริหรือว่าป่าน้ำหวานวัยห้าสิบห้าปี
อดีตผู้ใหญ่บ้านนาขาแล้วก็คนที่ปั้นรูปพญานาคเนี้ย

เขาบอกเขาเชื่อมากว่าเจ้าปู่ศรีสุโธนาคาราชมาแสดงปฏิหารให้รับรู้
ไม้พิรมพรบอกว่าตัวเขาเนี่ยนับถือองค์เจ้าปู่
แล้วก็แม่ย่ามานานมากแล้วแล้วก็เชื่อว่ามีจริงด้วย
เขาเคยฝันนะคะว่า มีญาติพี่น้องคนเท่าคนแก่ที่บ้านหนองไฮเนี่ย
มาหาที่บ้านเต็มบ้านเลยนะแล้วก็มานั่งกันที่ริมสะน้ำ
จุดทูบจุดเทียนร้องขอให้เจ้าปู่ขุนแก้วศรีสุโธนาคาราช
ขึ้นมาจากสระเพื่อปรากฏกายให้เห็นเป็นบุญตาซะหน่อย เขาบอกว่าในฝันนะ
เขาเห็นจริงอยู่ก็มีลำแสงสีรุ้งค่ะ
ว่ายเวียนอยู่เต็มสระน้ำไปหมดเลยไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นร่าง
แต่เห็นเป็นลำแสงสีรุ้งนะคะแล้วก็เห็นเสียญพญานาค
โผล่ออกมาจากต้นโพแล้วก็พ่นน้ำใส่ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วย
จากฝันนี้แหละ คุณไม้พิรมพรเลยสร้างศาลเจ้าปู่ไว้ที่ต้นโพเลยค่ะ
อืมและที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะสารเจ้าปู่เคยให้โชคมาแล้วค่ะ
เขาก็จุดทูปไหว้เป็นประจำใช่ไหมคะตรงขี้ทูบคุณไม้บอกว่า
เห็นเป็นเลขเก้ากับเลขห้าอันนี้ดิฉันพูดได้เพราะออกไปแล้วดิฉันไม่ได้ให้เลข
เขาบอกว่าเห็นเป็นเลขเก้ากับเลขห้าก็เลยไปบอกญาติที่อำเภอบ้านดุงปรากฏถูกยกหมู่บ้านเลยค่ะ
พากันจุดธูปจุดเทียน บอกว่า เออ ปู่เอ้ยท่านขึ้นมาให้ลูกหลานเห็นได้เป็นอย่างน้อ
น้ำในสานี่ ก็เลยบอกว่า เห็นเองเห็นเห็นเห็นเป็นขึ้นมาเต็มเนื้อน้ำวายน้ำเต็มเลยครับ
ปู่เพิ่นมาแสดง ตัวให้รู้ว่าเพิ่นมาประดิษฐานอยู่นี่แล้ว
เราได้ไปคุยกับป่าน้ำหวานหรือว่านายสุภเศษสิริอดีตผู้ใหญ่บ้านนาขา
ที่เป็นคนปั้นรูปพญานาคแล้วก็ถ่ายภาพลำแสงประหลาดนี้ไว้ด้วยนะคะ
โดยเขาบอกว่าเขาเนี่ยส่งงานรูปปั้นพญานาคให้กับคุณไม้เรียบร้อยแล้ว
ก็เอามือถือจะมาถ่ายเก็บรูปไว้เก็บไว้เป็นผลงานเป็นพอร์ต
เพื่อที่จะได้เอาไปโชว์ให้ลูกค้าคนอื่นดูใช่ไหมเวลาไปขายงาน
ทีนี้จังหวะที่จะถ่ายเขาก็เหมือนพูดออกมาว่า
ลูกทำเสร็จแล้วขอถ่ายภาพนะครับ
กดถ่ายก็ไม่ได้รู้สึกมีความผิดปกติอะไรนะคะแต่พอเปิดภาพดูเท่านั้นแหละ
นี่ไงเห็นลำแสงนี้ขึ้นมาเขาบอกว่าเป็นลำแสงปล้อง
นับดูแล้วมีทั้งหมดเก้าปล้อง

จำนวนเก้าปล้องนี้เท่ากับรูปปั้นพ่อปู่ที่เขาทำ
เขาก็เลยแบบเชื่อสุดใจเลยว่าโอ้
พ่อปู่ต้องมาให้เห็นแน่เลยก็เลยไปบอกกับคุณไม้ค่ะ
ซึ่งย้ำไว้ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคนที่เชื่อเขาก็เชื่อ
มันมีแสงเรืองๆออกจากระหว่างองค์องค์ปู่ใช่ไหม ครับ
กับมีแสงอยู่ข้างนอกในเดียวเนี่ย
ณตรงนั้นไม่มีไม่มีอะไรมารับแสงว่ามันจะสะท้อนไปหยุดตรงนั้นได้
ไม่มีกระจกไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรอย่างนี้
ตอนบวงสวงมีเลขที่ก้านทูบด้วยพ่อ
นั่นเป็นเลขมงคลที่ปู่เขียวแกจุด

แต่ที่มันออกมามันเป็นผมเห็นเป็นเลขเจ็ดกับเลขสาม
ด้านนายเสวดดำเนินอดีตกำนันตำบลนาขา
ก็บอกนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
เขาบอกว่ามันเป็นบ่อน้ำนะคะกว้างหนึ่งเมตรลึกหกเมตร
เท่าคนแก่ก็บอกว่าตรงนี้เขาเรียกกันว่าทางผ่านพญานาค
แล้วบ่อนี้จะไปเชื่อมกับบึงชวน
ซึ่งตลอดระยะทางก็จะมีต้นโพหลายต้นขึ้นเป็นแนวเลยค่ะ

เมื่อครั้งที่วัดปิดทองฝั่งลูกนิมิตรที่วัดโพชัย
แล้วถึงเวลาตัดลูกนิมิตรแต่ต้องรอเจ้าภาพมาตัดเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าอยู่ดีนะมีเสียงดังโครมอยู่ภายในโบสถ์
โดยไม่ทราบสาเหตุตอนแรกก็เข้าใจว่าลูกนิมิตในโบสถ์เนี่ย
คงตกลงมาจากหวานแน่เลยแต่พอเข้าไปดูค่ะ
ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่จะมีคนบอกว่า
เห็นผู้ชายแก่ใส่ชุดขาวเดินเข้าไปในโบสถ์
จนกระทั่งมีร่างทรงมาบอกว่าเสียงดังในโบสถ์ที่ได้ยินกันนั่นน่ะ
เป็นเพราะว่ามันถึงเวลาตัดลูกนิมิตแล้วแต่เจ้าภาพไม่มาตัดสักที
พ่อปู่แกเลยไปตัดเองเลยค่ะ
เป็นถิ่นที่อยู่ของท่านท่านจะมามาทางนี้แล้วก็ไปทางน้องพรเป็นวัน
เวลาวันพระนี่เขาบอกจะมีคนแก่คนเท่าจะบอกมีจะมีเสียงนะวุดวุดวุดวุดวุดอยู่ในโบสถ์
ตอนที่ฉลองโบสถ์นะท่านได้มาไม่รู้วันวันที่ผมจะตัดลูกนิมิต
ท่านบอกว่าตัดช้า มันมันมันรอรอเจ้าภาพอยู่ ทีนี้พอได้เวลาแล้ว

ผมก็เลยบอกว่ามันตรงกันกับที่คลองพญานาค

ต้นโพเป็นรูพญานาคนะอยู่ข้างล่าง